ไปดูของกินของอร่อยกันต่อกับกุ้งแช่น้ำปลา

กุ้งเด้งเนื้อหวานน้ำจิ้มแซ่บ
อยู่ที่ไหนอะไรยังไงไปติดตามกันเลยนะครับในช่วงของตลอดกิน ตลอด กิน
สวัสดีค่ะ ร้านป้านีกุ้งแช่น้ำปลาบรรทัดทองค่ะ
ขายตรงนี้มาสี่ปีแล้วค่ะ ตั้งแต่ตีห้าวันจันทร์หยุดนะคะห้าโมงถึงสามทุ่ม
มีกุ้งแช่น้ำปลาแล้วก็หอยนางรม
ก็วันละประมาณร้อยถ้วยอะค่ะ หนักๆก็จะมีกุ้งอะค่ะที่กินกันเยอะ รองมาก็เป็นหอยนางรม
ต้องเป็นไซส์เสมอเสมอกันประมาณ
โลขึ้นไปค่ะบางวันก็สี่สิบโล
น้ำจิ้มทำเองก็เตรียมเครื่องที่จะทำน้ำจิ้ม
คั้นมะนาวผักพวกอะไรเครื่องเคียงอะไรก็มาล้าง
มีสะระแหน่นะคะแล้วก็มีหอมเจียว
อันนี้ให้เขาเจียวให้ค่ะ เป็นหอมแท้นะคะ เป็นหอมไทย
ก็ทอดเสร็จก็ออกมาเลย กุ้ง
ไซส์นี้นะคะหกสิบบาทก็มีห้าตัว
แปดตัวหอยนางรมถ้วยหนึ่งวันนี้หกสิบ

คิวแรกเห็นรีวิวแล้วน้องซื้อไปชิม

แต่เขาจำกัดได้สิบเก้าชุดค่ะ
ต้องมาลองชิมอะค่ะตอนแรกได้มาสามสิบแปดแต่สั่งไปได้แค่ยี่สิบค่ะ
ฝากร้านกุ้งแช่น้ำปลาด้วยนะคะ
เวลาเปิดร้านห้าโมงเย็นถึงสามทุ่มนะคะ
อังคารถึงวันอาทิตย์นะคะวันจันทร์หยุดค่ะ

จัดไปกับสามคำที่บรรยายสรรพคุณของร้านนี้

แล้วตอนนี้ย้ำกันหน่อยเพราะว่าเขาอัปเดตมา
เห็นเขาบอกว่าตอนนี้ร้านป้านีเขาย้ายร้านไปอยู่ที่จุฬาสิบหกแยกสามนะ

ไปที่จุฬาสิบหกแยกสามนะคะตอนนี้ย้ายแล้วนะ

ใช่ค่ะไป อุดหนุน กันได้ถ้ามีโอกาสดิฉันจะไปนะคะปรับเปลี่ยนไป